คณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็ลงโทษรังโกโปโปวิชโค้ชของทางบุรีรำนะครับ
ห้ามลงคุมทีมข้างสนามสามเดือนปรับเงินอีก สี่หมื่น บาท
กรณีที่ไปตบหน้าของทางแอนดี้ซีดิงเกอร์นะครับ
นักกายภาพของแบงคอกยูเนเต็ด ในเกมโตต้าไทยลีก

ก็มีทางนิติภูมิกุลบุตรนะครับ

บริเวณอุโมงทางเข้าห้องพักแล้วก็มีการเขียนรายงาน

ชี้แจงว่าโปโปวิชนั้นแค่เข้าไปแยกทาง
โอโกหลุยซันโตออกจากวงล้อมของสตาฟแบงคอกนะครับ

แล้วก็เป็นปฏิเหตุที่มือสะบัดไปโดนหน้าของแอนดี้

รวมถึงเกมไทยลีกที่จะบุกไปเยือนเมืองทอง
วันที่เก้ากรกฎาคมถือว่าเสียหายนะครับ
เชื่อว่าแบนเนี่ยอาจจะโดนแบน
แต่ว่าอาจจะแบนยาวจนเกินไป

ก็ต้องมีการขอคำชี้แจงกันหน่อยนะครับเพราะว่า
ไม่มีใครเห็นภาพเหตุการณ์ นะครับนั่นสิ คืออยู่ในอุโมงค์ในขณะที่ทุกๆคนกำลังจะเข้าไปข้างใน คนทั่วไปได้เห็นนะครับ ไม่มีภาพเป็นหลักฐานนะ